คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เกิดขึ้นตอนบ่ายสามคนร้ายเนี่ย
บุกเดี่ยวแล้วอาวุธเขาคือเป็นก้อนหิน

กวาดทองมายี่สิบเส้น
หนักเส้นละบาทรวมแล้วยี่สิบบาทหลบหนีค่ะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะนี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ

คนร้ายเนี่ยพอมาถึงเนี่ยเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยค่ะ
คว้าสร้อยไปได้
แล้วพนักงานสองคนใส่เสื้อสีส้มที่ยืนอยู่ที่ร้านตกใจ
มีลูกค้ายืนซื้อทองอยู่ด้วยคนนึง

แล้วก็ทองที่โจรรายนี้คว้าไปเป็นกรรม
สักประมาณยี่สิบเส้นยี่สิบบาท
ถูกต้องค่ะเป็นทองเส้นละบาทเนี่ยนะคะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาอายุน่าจะสักไม่เกินสามสิบห้า
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ
หมวกไหมพรมสีแดงแล้วก็ใส่แมสด้วย
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะคือที่ร้านทองเยาวราชเอเชีย
สาขาโลตัสบางปะอินที่พระนครศรีอยุธยานะคะ
พอหลังจากก่อเหตุเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำงานเร็วมากนะคุณ
เขาได้เบาะแสเพิ่มเติมว่าเจ้าโจรคนนี้นะ
อันนี้ก่อเหตุที่อายุทยาใช่ไหม
เขาขับรถทะเบียนกไก่สฤษีหกห้าสี่เจ็ดนครสวรรค์

ค่ะหนีไปไปทางสระบุรี
นี่ภาพชัดมากนะคะเห็นป้ายทะเบียนเลย
ทีนี้ตำรวจสพพระอินราชาเนี่ยเขาก็ต้องส่งชุดสืบเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตามไล่ล่าตัวคนร้าย
เขาตั้งคือเขาวอลกันแป๊บเดียวเท่านั้น

แล้วเขาก็ตั้งเป็นจุดสกัดตามรอยต่อจังหวัดด้วย
ทีนี้ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วย

เจ้าหน้าที่สายตรวจสพวัฒนานครที่สาแก้วเนี่ย

ขับเข้ามาในพื้นที่ก็มีการตั้งจุดสกัด
ทีนี้ตัวคนร้ายเองเขาคงจะไม่ชินเส้นทางด้วยค่ะ
คือตำรวจบอกว่าไม่น่าจะมืออาชีพแล้วครับ
เพราะว่าทั้งเรื่องของพฤติการการก่อเหตุ
แล้วก็เรื่องของการขับรถหลบหนีเนี่ย

และอีกอย่างขับตามเส้นทางที่รู้เลย

เพราะว่าจากอายุทยาไปสระบุรีไปนครนายก

ใช่ค่ะก็สุดท้ายมาจนมุมที่สะแก้วนะคะ
ก็จับได้อยู่ที่จุดสกัดเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือนายธาราเทพจันแดงอายุสามสิบสี่ปี

ซึ่งจุดตรงนี้คือบริเวณหน้าพระบรมราชานุสวรี

แล้วก็ตอนจับกลุ่มเนี่ยมีพลตำรวจตรีนัทพงศ์
สัตยานุรักษ์ผู้การจังหวัด
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตัวเองด้วยนะ

ที่เบาะหลัง อืม ใต้เบาะหลัง
คือเขาแกะเบาะหลังออกมาเลยนะฮะ
ให้มันเป็นช่องโหวนะฮะแล้วก็ซุกไว้ในนั้น
เจ้าหน้าที่รู้ก็ให้ชี้ว่าซ่อนไว้ตรงนี้ใช่ไหม

ใช่ค่ะแล้วก็ตำรวจถือว่าทำงานเร็วนะ
ก่อเหตุบ่ายสามสักประมาณสามทุ่มก็จับได้หกชั่วโมง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการประชุม

แล้วก็กระจายข่าวทุกจุดของทุกสพ.
ให้ออกมาตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรงนี้
แล้วคนร้ายเขาจะมาหาญาติที่อรัญญประเทศ

พอไม่ชำนาญเส้นทางก็เลยมาจนมุมเข้า
ทีนี้พอถามนายธาราเทพผู้ก่อเหตุ
เขาก็บอกว่าเขาไปเอาทองจากร้านทองมาจริง
เมื่อก่อนนี้นะเขาทำงานเป็นรอปภ.

พอตกงานก็ไม่มีเงินส่งค่างวดรถ

ตอนที่มาเอาทองเนี่ยนะมาชิงทองไปได้เนี่ยยี่สิบเส้น

เอาทองมาเรียงนับดูเอ้าทำไมได้สิบเก้าเส้นอีกเส้นหนึ่งไปไหน
ตัวนายธาราเทพเขาก็สารภาพบอกว่าเส้นหนึ่งเนี่ยผมขายที่นครนายกไปแล้ว
ขายไปสองหมื่นห้าเอาตังค์มาใช้ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาญาติที่อรัญญประเทศ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายธาราเทพไปสอบเพิ่มเติม
แล้วก็ส่งให้สถานีตำรวจในท้องที่เกิดเหตุดำเนินการ
ก็สอบกันทั้งคืนนะฮะจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้สักหกโมงเช้า
ใช่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งแล้วก็ตำรวจสืบสวน
สพพระอินราชาก็คุมตัวนายธาราเทพมา
เอามาพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็สอบประวัติเพิ่ม
โดยผู้กำกับสพพระอินราชาในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าผู้ต้องหาคนนี้ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม
ก็โดนข้อหาวิ่งราวทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ในการกระทำความผิดแล้วก็หลบหนีรวมถึงรับซื้อของโจร
ซึ่งคือเขาก็บอกว่าพอเขามีปัญหาทางการเงินแบบนี้
ไม่มีตังค์ส่งค่างวดก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุ

ตำรวจจะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะครับ